เขารู้หรือเปล่าว่าจะจ่ายเมื่อไหร่
อันนี้ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นณ
ปัจจุบันเลยกับวงการฟุตบอลไทย
ซึ่งโอ้โห เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง

คือจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาควรจะมีการประชุมกับทางสโมสรสมาชิก ทั้งหมด

คือว่าเขาต้องมารับฟังเรื่องความเดือดร้อนของสโมสรสมาชิกว่า
ใครเดือดร้อนอะไรยังไงใช่ไหมฮะแล้ว
แล้วไม่ใช่ว่าไปคุยกัน ไม่กี่คน
แล้วบอกว่าเป็นมติของสภากรรมการอย่างเงี้ย
ผมมองว่ามัน มันมันมันง่ายแล้วมันมันมันมันง่ายเกินไป
อันนี้ผมพูดจากในฐานะเอ่อไม่ใช่เลขาสมาคมนะครับใน
ในฐานะคนทั่วไปก็คือเข้าใจเลยไม่ใช่สถานการณ์ที่ดี

การที่ต้องมาแจ้งเอาช่วงที่เริ่มเตะไปแล้วว่ามีการลดเพิ่ม
ผมถือว่า ผมเชื่อว่าทุกคนเข้าใจในจุดหนึ่งว่ามันต้องมีเหตุการณ์
ถือว่ามีความวิกฤตนะครับ
ไม่งั้นสมาคมคงไม่อยู่ดีๆอยากจะโดนต่อว่า
หรือว่าทำอะไรที่ทำให้กระทบกับการดำเนินงานของสโมสรแน่นอน
ที่ล่าสุดก็มีการประกาศออกมาจากการประชุมสภากรรมการ
ต้นฤดูการบอกว่าจะให้กันประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่เคยจะได้
อันนี้คือผมเอาจากตัวเลขเดิมนะครับที่เราเคยได้
ปีละ ยี่สิบ ล้านบาทสำหรับทุกทีมที่ขึ้นมาในสโมสรไทยลีก
ไทยลีกสองก็ลดหลั่นกันไปไทยลีกสามก็ลดหลั่นกันไปตามราคา
ถ้าเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ ล้านก็เหลือ สิบสี่ ล้าน
คราวนี้เนี่ยมันก็จะมีข่าวอีกนะครับว่าสุดท้ายทำไม การจ่ายเงินมันล่าช้าจัง
หลายงวดด้วยนะครับแล้วก็จะมีการค้างเติ่งกันอยู่
ซึ่งงวดล่าสุดที่จ่ายมาเนี่ยจ่ายไม่ตรงไม่พอ
ยังจ่ายไม่ถึงจำนวนที่ควรจะได้เพราะว่าสิบสี่ล้านถ้าเราลดลงมาเจ็ดสิบ
จากตัวเลขที่ควรต้องจ่ายมันคือสี่งวดงวดละสามล้านห้าแสนบาท
กลายว่ามีอยู่งวดหนึ่งที่เพิ่งจ่ายมาเนี่ยนะครับจ่ายมาหนึ่งล้านห้าแสนบาท
มันเกิดอะไรขึ้นแล้วหลังจากนั้นมีการประชุมสภากรรมการออกมาเนี่ย
น่าจะไม่เกินสัปดาห์ก่อนแหละครับก็ออกตัวเลขมายังไม่ชัดเจนนะครับ
เพียงแค่บอกว่าจะลดลงเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สโมสรเนี่ยผมว่าวันนี้เนี่ย
เขาก็คงอยากจะมีเรื่องที่อยากจะสื่อสารกับเราเหมือนกันแล้วก็แฟนฟุตบอลจะได้เข้าใจไปพร้อมๆกันนะครับว่า
วันนี้ลิขสิทธิ์ของฟุตบอลไทยเนี่ยตัวเลขมันได้เท่าไหร่แล้วมันควรจะปั่นมาถึงสโมสรเนี่ยเท่าไหร่
คำว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับสุดท้ายมันตั้งต้นที่ตัวเลขเท่าไหร่
สโมสรจะได้บริหารจัดการเรื่องของงบประมาณในการทำทีมในช่วงที่เหลือของซีซั่นได้ถูก
เพราะว่านี่จะจบฤดูการอยู่แล้วนะครับเงินยังออกไม่ครบเลยนะครับ
เดี๋ยวเราคุยกันเนี่ยก็คงจะต้องไปที่คนนี้แหละครับน่าจะเป็นหัวหอกในการโพสต์โซเชียลมีเดียที่ค่อนข้างจะตรงประเด็นนะครับ
โดยเฉพาะการพูดถึงเรื่องต่างๆเกี่ยวกับการบริหารจัดการของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
อยากทราบอะไรจากสมาคมนะครับในเรื่องของการประชุมสภากรรมการว่าทำไมมันถึงออกมติแบบนี้มาครับ จริงๆคำความหมายคำว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไม่ไม่รู้ว่าเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สิบสี่ล้านหรือเปล่าซึ่งถูกตัดจากเดิมเนี่ยมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินจำนวน ยี่สิบล้านผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่ได้มีการเปิด

เราได้รับการเปิดเผยมาจากสมาคมว่านะครับ

นะครับผ่านเพจหรือผ่านทางสมาคมมา ครับ
ว่าสัญญาว่าจะได้รับทั้งหมด สิบสี่ ล้าน

ตรงนี้เนี่ยมันก็มีเป็นหนังสือและ
เป็นลายลักษณ์อักษรที่ทางสมาคม

สโมสรสมาชิกทุกทุกสโมสรเนี่ย

คือไม่แน่ใจว่าคุณท่านจะตอบได้มากน้อยแค่ไหน

ยุคนี้นี่ถ้าผมจะให้ผิดเคยเคยเป็นมาก่อนถูกไหมครับ

กรรมการเนี่ยครับเวลาเขาจะอนุมัติเรื่องต่าง
สมมติเอาเรื่องนี้ครับเรื่องลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดเงินต่างๆที่เป็นสิทธิประโยชน์ของสโมสรเนี่ยขั้นตอนในการที่เขาเหมือนจะโหวตกันหรือว่าขอความคิดเห็นเพื่อให้มันได้มตินี้ออกมาเนี่ยมันทำยังไงครับ ในการเผยแพร่ตรงจุดนี้เนี่ยผมก็ค่อนข้างต้องให้ความเคารพกับทางผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ทุกๆคนที่ผมเคยร่วมงานกันมาเอาเป็นเพียงว่าการตัดสินใจหรือการที่จะนำข้อมูลเนี่ยมาเปิดเผยรวมไปถึงการลงมติ ครับ
ผมคิดว่าสมาชิกทุกคนไม่ได้มีการรับรู้มาก่อน ไม่ได้รับรู้รับทราบมาก่อน
ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็จะมีแต่เพียงคำถามว่า
มีใครไม่ไม่เห็นด้วยไหมประมาณนี้เท่านั้น
คงไม่สามารถจะบอกได้ว่าเป็นเป็นในหัวข้อประชุมของในส่วนเงินยี่สิบล้านตรงนี้เนี่ยตรงนี้อ่า
ผมผมไม่ได้ผมไม่ได้พูดว่าเป็นตรงจุดนั้นนะครับเอ่อไม่ได้เป็นประเด็นนี้นะครับ
แต่ว่าหมายถึงว่าเป็นประเด็นในแนวทางวิธีการแจ้งหรือการลงมติแบบอื่น
หมายความว่าสโมสรสมาชิกทุกสโมสรที่ไม่ได้เข้าเป็นสภากรรมการเนี่ย
อาจจะได้เพียงแค่รับรู้รับทราบแต่อาจจะไม่มีส่วนในการตัดสินใจ ในการประชุม
จะรับ ทราบก็ต่อเมื่อคุณเมื่อมติของสภากรรมการออกมาแล้วนะครับถูกไหม
หลังจากนี้มันจะต้องหาทางออกยังไงครับ
อย่างนี้นะครับ เรื่องของรายได้ทั้งหมดมาเป็นรายได้ของสโมสร
หลายๆคนบอกว่าเป็นเงินกินเปล่าหรืออะไรคือจริงๆแล้วทุกอย่างเนี่ยมันคือค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด

ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่จะต้องมาถกกันผมว่าเป็นเรื่องใหญ่
หรืออาจจะเป็นเรื่องที่ควรจะต้องเอามาพูดคุยกันแล้วนะครับ
แล้วก็ต้องมาพูดคุยกันจริงจังในวงการฟุตบอลเนี่ย
คือว่า บริษัทไทยลีกเนี่ยรับรู้รับทราบหรือไม่ว่าเงิน ที่จะถูกนำไปแบ่งให้กับสโมสรสมาชิก นะครับ
เงินที่จะถูกนำไปบริหารจัดการในลีกหรืออะไรต่างๆเนี่ย
ทางบริษัทไทยลีกเนี่ยมีการวางแผนอย่างไรบ้าง
สามารถตอบคำถามอะไรให้กับสโมสโมสรสมาชิกได้บ้างนะครับ
รวมไปถึง vision รวมไปถึง นะครับแนวทางในการทำงานแบบหลักสากลเนี่ย
ของบริษัทไทยลีกเรามีมากน้อยเท่าไหน
แต่ของไทยลีกของเรา สโมสรสมาชิกอยู่ตรงจุดไหน

ได้มีเคยมีโอกาสได้มาปรึกษาหารือกันบ้างหรือเปล่านะครับ
ซึ่งตรงนี้คือสิ่งที่เราก็ยังไม่เข้าใจนะครับ
พอบริษัทไม่มีเงินหรือบริษัทขาดรายได้นะครับ
การมีส่วนร่วมการรับผิดชอบการเงินดงเงินเดือนเนี่ยมันได้รับเต็มหรือได้รับลดลงมาอย่างไร
แต่ที่ทราบแน่ๆก็คือสโมสรหรือนักฟุตบอลตอนนี้ก็ยังได้เงินเดือนกันไม่ครบเลยนะครับ
บริษัท เหล่านี้คือสโมสรสมาชิกไม่มีสิทธิ์รับทราบรับรู้เลย นะครับในในที่ผ่านมา
โดยเฉพาะการบริหารผ่านในช่วงของวิกฤตเนี่ยผมคิดว่าการนำเอาปัญหาที่แท้จริงมาเปิด ครับ
มาพูดคุยกันก่อนเนี่ยก่อนที่จะมาก่อนที่จะมาตัดสินใจอะไรกันเนี่ย
ผมคิดว่ามันมันเป็นสิ่งที่สำคัญ
ยกตัวอย่าง อีกตัวอย่างหนึ่งที่เจ็บปวดเหมือนกันอืม
ก็คือว่า วันนี้ถ้าเรา ถ้าเราเอาเคสของการนำเงินไปจ่าย
ให้กับค่าของบริษัทอีสานนะครับ
ถ้าสมมติว่าเรามาตีกันว่า บริษัทไทยลีกต้องจ่ายให้ทั้งหมด สิบสี่ สิบสี่ ล้า
ถูกไหมเอาแค่เนี้ย ทั้งหมดเนี่ยงวดแรกเนี่ย สามจุดห้าคูณสิบหกเนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณห้าสิบเก้าล้าน ครับ
ประมาณนี้ลบอีกยี่สิบเก้าล้านเหลือยี่สิบเจ็ดล้านหารออกมาสิบหกทีมก็ยังเป็น หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก ล้านอยู่ดี
ว่าวันนี้ถ้ามันมีวิกฤตตรงนั้น แต่เงินที่เหลือนะครับที่ที่ได้รับการสัญญาไว้ว่าจะให้เนี่ย
ทำไมถึงมาจ่ายกันล่วงเลยกันจนถึงโอ้โหเพิ่งจ่ายกันมาประมาณแค่เดือนที่แล้วเอง
ในส่วนของงวดแรกที่เป็น สามจุดห้า แต่เหลือหั่นถูกหั่นเหลือ หนึ่งจุดห้า
แต่วันนี้บอกให้ทำหนังสือทำเรื่องไปแต่ไม่รู้ว่าจะจ่ายเมื่อไหร่
ผมคิดว่าคุณเจก็เคยถามอะ

เขารู้หรือเปล่าว่าจะจ่ายเมื่อไหร่นะ
ครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันเลย

โอ้โหเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงนะครับต้องถาม ก่อนมาถึงจุดนี้ได้ยังไง อืมโอ้
ก็ไม่มีใครทราบนะครับ ก็ประธานไทยลีกก็บอกว่าให้ไปถามนายกสมาคม
อ้าวทีนี้ ผมก็ไปไม่เป็นแล้วแต่ว่าถ้าสมมติว่ามาเล่าเรื่องของบริษัทบอลลีกเนี่ยอ้าว
ครับประเทศหนึ่งผมสามารถจะบอกได้นิดนึงว่าคือทำอะไรบ้าง
ทางประธานบอลลีกก็บอกว่า บอลลีกหนึ่งในในประเทศหนึ่งไหม

บริหารจัดการการแข่งขันแค่นั้นอ้าวคราวนี้ผมก็เลยงงละ
แล้วทีนี้ก็มีคนถามว่าแล้วอย่างนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่า
เฮ้ยจะเอาเงินที่ไหนไปบริหาร จะเราจะไปขอยืมใครมาก่อนได้
เราจะรู้ได้ยังไงว่ายอดตรงปลายทางสุดท้ายวันสุดท้ายที่เราจะได้รับเนี่ย
เราจะได้รับเท่าไหร่เนี่ย เราจะได้เอาเราจะได้ไปหาเงินมาหมุนก่อนครับ
ปรากฏไม่ทราบไม่รู้เราจะไปบริหารทีมเราต่อได้ยังไงอะในเมื่อ
เราขนาดเราจะไปยืมคนอื่นมาก่อนนะเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะไปขอยืมเขาได้เท่าไหร่อืม
อะ แล้วเราจะมี เงินไปคืนเขาก็เท่าไหร่ อ๋อ
สุดท้ายแล้วเนี่ยในมุมของสโมสรสมาชิกครับคุณฮั่น
มันมีการโพสต์ของคุณฮั่นน่าจะเป็นล่าสุด ก่อนที่จะมีการประกาศว่าจะให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แล้วก็มีแฟนบอลเนี่ยอาจจะเข้าไปคอมเมนต์ด้วยว่า
สโมสรฟุตบอลอาชีพบ้านเราเนี่ยมันไม่มีเงินบริหารจัดการทีมจนจบฤดูกาลเลยเหรอวะ
ทำไมต้องมารอเงินจากของไทยลงไทยลีกเขา
ในมุมของคนบริหารจัดการทีมทำธุรกิจฟุตบอลเนี่ยจะตอบแฟนบอลกับเรื่องนี้ยังไงครับ
อบง่ายๆเลยครับวันนี้เรา เรารู้ว่าเราจะมีเงินเท่านี้ใช่ไหมครับ
เราได้รับการการสัญญาเราวางแผนกับจำนวนเงินก้อนนี้มาแล้ว
แน่นอนเงินจำนวนนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยถ้าเราจะมาพูดถึงรายรับของ ฟุตบอลเนี่ย
ทุกลีกในโลกเนี่ยมันมีสี่อยู่สี่รายรับหลักๆอยู่แล้วนะครับ

อันนี้คือสี่รายรับหลักของหัวใจของทุกสโมสรในโลก
ทีนี้ถามว่าวันนี้หนึ่งรายได้หลักก็คือลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดเนี่ยนะครับ

ลดจาก ยี่สิบ ล้านนะครับฤดู
จะเป็น สิบสี่ ล้านนะครับ ไม่รวมถึงในช่วงที่มีโควิด
คือไม่จ่ายเลยนะครับก็คือไม่จ่ายก็ไม่จ่ายเลยนะ ครับ อ่า
ประมาณห้าล้านนั่นแหละที่หายไป นะครับ ครับ
ทีนี้พอมาถึงปีนี้หายตอนนี้เหลือสิบสี่ล้าน
โอเคพอเรามีสิบสี่ล้านเนี่ยที่เป็นรายได้อันรายได้อันอันแรกเนี่ยนะครับ
ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์ถ่ายทอด สิบสี่ ล้าน เราก็ต้องมาดูว่า
นะครับ รายได้ที่ไม่แน่นอนแน่นอนก็คือการขายนักฟุตบอล
อันนี้คือเราไม่นับเอามารวมอยู่ในค่าใช้จ่ายอ่ารายรับอยู่แล้ว
ทีนี้พอเรามีรายรับปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องเอารายรับตรงนั้นมาคำนวณกับรายจ่าย
เราก็ต้องมาดีไซน์ว่าเฮ้ยรายจ่ายปีนี้ต่อเดือนเราจะต้องใช้เท่าไหร่
รายจ่ายหนึ่งก็คือมีอะไรบ้างก็คือมีค่านักฟุตบอลนะครับเงินเดือนนักฟุตบอล
ค่าใช้จ่ายทั่วไปนะครับสาม ต่างๆนานาซึ่ง ตรงเนี้ยก็ถูกเอามา คำนวณกันหมดแล้วครับ อืม
แล้ว สิบสี่ล้านที่คาดว่าจะได้ลดลดไปสี่ล้านถ้าถ้าถ้าสมมติว่าเราคิดว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสิบล้านครับ
ครับ หายไปสี่ล้าน แล้ว สี่ล้านตรงนั้นเราจะไปหาจากไหนครับ
อ่าเพราะสี่ล้านนี่จ่ายเงินเดือนนักบอลรวมๆแล้วแต่ละทีมเฉลี่ยก็สามารถจ่ายได้บางบางทีมจ่ายได้สองเดือนด้วยนะ
เมษานี้เดี๋ยวมีการแจงงบดุลของสมาคม คุณท่านมาไหมครับประชุม
ผมไม่รู้จะไปประชุมในฐานะอะไรครับ
โอ้ สโมสรสมาชิกไงคุณท่านแต่ว่าก็

แต่ทีนี้เราก็ ไม่มัน หลายๆเรื่องหลายๆหัวข้อที่ที่เป็น ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นอ่า
แต่ว่า ทางสมาคมตอบไม่ได้เนี่ยผม เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปแล้วเราจะได้ประโยชน์อะไร ได้อ่า
เดี๋ยวผมจะถามต่อจากที่คุณคุณฮั่นคุยกับผมเนี่ย
เดี๋ยวผมจะไปถามตัวแทนของสมาคมทีนึงว่าสรุปแล้วเนี่ย
ค่าลิขสิทธิ์มันได้มาเท่าไหร่หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยที่เขาจะพอเปิดเผยได้
จะได้รู้ว่าสโมสรที่ลดเหลือสิบสี่ล้านหรือว่าจะลดมากกว่านี้เนี่ย
ในมุมมองของสโมสรสมาชิกที่อยากเห็นตัวเลขเนี่ย

สุดท้ายอะครับ จะเกิดอะไรไม่เกิดอะไรเนี่ยนะครับครับ
ควรจะพาพวกเราไปนั่งคุยกัน แล้วหา ข้อสรุปร่วมกันมัน อืม
ก็จะได้เกิดการ การเกิดแนวคิดหรือประเด็นที่จะมาดึงมาคุยมาพูดจากัน
มันก็จะทำให้เกิดการยอมรับแล้วก็เชื่อใจซึ่งกันและกัน
อันนี้คือคีย์หลักของการที่มีสโมสรสมาชิกอะครับ นะครับ

ลองคุยกับทีมอันดับสุดท้ายของลีกนะครับ

นั่นก็คือลำปางเพราะลำปางเนี่ยเขามีความหวังว่า
ถ้าเขาขึ้นมาจากไทยลีกสองมาสู่ลีกสูงสุดเนี่ย
เพราะลำปางตัวเลขเนี่ยนะครับ
ทำขึ้นชั้นมาจากไทยลีกสองขึ้นไทยลีกหนึ่งเนี่ย

ลำปางจะบวกอีกห้าล้านเอาไว้บริหารจัดการด้านอื่น

ก็กระทบเลยครับกับการทำทีมของพวกเขา

กลายเป็นว่าอยู่ตรงนี้ต้องสู้กัน

เดี๋ยวผมจะลองโทรหาประธานสโมสรของลำปางนะครับ

เฮียยื้อก็เป็นประธานสโมสรของลำปาง

เมื่อสักครู่ก็พูดให้แฟนได้ฟังไปแล้ว

ก็ลำบากนะเอาตรงๆเลยนะครับคือจากที่เราเตรียมไว้นะครับในเรื่องของงบ
ประมาณในเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะแล้วก็ที่เราสำรองจ่ายไปก่อน
ต่างๆเนี่ย ตอนนี้ต้องต้องต้องเรียกว่าชัด
หน้าไปถึงหลังเลยก่อนที่เราใช้พูดง่าย
ก็คือต้องกลายเป็นว่ามาแก้ปัญหาไปอะฮะ เมื่อกี้เนี่ยคุยกับทาง

ไม่ต้องบอกว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เพราะเขาไม่เข้าใจว่า
ลดจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลดจาก สิบสี่ ล้านอีกไหม

ก่อนก่อนก่อนเปิดฤดูกาลเนี่ยก็คือสิบสี่ ถูกไหมฮะ ครับครับ
ทีนี้แต่เขาก็บอกว่าอะไรอะ

จากของเดิมไงจากยี่สิบล้านเนี่ย
มันหายไปอีกสี่ล้านอะเอาอย่างนี้ดีกว่าครับโห

มองว่าเยอะไหมครับเพราะว่าทีมใหญ่เนี่ยไม่สะดุ้งหรอก

อย่างคุณฮั่นเนี่ยเขาเป็นอดีตสภากรรมการเขาลาออกไปแล้ว
ตอนนี้เขาก็ไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียงในการที่จะอนุมัติเรื่องต่าง

มันแปลกไหมในมุมมองให้คิดว่ามันแปลกไหมว่า
สภากรรมการที่เข้าไปก็เป็นสโมสร

สโมสรก็ต้องอยากได้ผลประโยชน์ที่ดีที่สุดกับตัวเอง
คืออาจจะไม่ได้มากขึ้นแต่ควรได้เท่าเดิม

คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาควรจะมีการประชุมกับทางสโมสรสมาชิก

แล้วไม่ใช่ว่าไปคุยกัน ไม่กี่คน
แล้วบอกว่าเป็นมติของสภากรรมการอย่างเงี้ย

มันง่ายแล้วมันมันมันมันง่ายเกินไปอะผมพูดตรงๆนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ผมจะถามให้นะ
ยื้อเพราะว่าที่เราบอกว่าคุยกันไม่กี่คนเนี่ยเราเรายังไม่ทราบนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะ
ถามถามตัวแทนของสมาคมตอนประชุมว่าสุดท้ายเนี่ยเขาคุยกัน
ที่เป็นสโมสรสมาชิกเนี่ยนะฮะคือเราเราเลือกเข้าไปก็เพื่อให้เขาไปปกป้อง
อ่า ไปสู้ ให้ให้ ทุกทีม อ่า ครับ ประโยชน์ของ สโมสรที่พึงจะได้ผมใช้คำว่า พึงจะได้นะ ใช่ไหมฮะแต่แต่อันเนี้ยผมกลายเป็นว่า
เราก็ไม่รู้จริงๆอะว่ามติจริงๆแล้วมันมันมันมันมันกี่คนอะ
ที่เขาคุยกันนะนะฮะ คือในขณะนี้ครับผมอย่างทุกวันนี้สโมสรสมาชิกอ่าครับ
ค่าปงค่าปรับนะฮะอะไรต่างๆนี่เราต้องจ่ายเต็มนะครับ
อย่างอื่นคุณไม่ลดเลยทำยังไงให้เขาต้นทุนในการจัดการแข่งขัน
หรือต้นทุนอะไรในการทำทีมของเขาเนี่ยให้มันให้มันน้อยลงมาด้วย
คือคุณโยนภาระเกือบทั้งหมดที่มาให้กับสโมสรสมาชิกทั้งหมดเลย
มูลค่าของของลิขสิทธิ์เหล่านี้ให้กับทางสมาคมถูกไหมฮะ
คุณเจ ทุกคนเนี่ยอยากจะขึ้นมาลีกบนลีกที่สูงกว่า ครับ
เพราะ ว่า หนึ่งนอกจากเกียรติประวัติใช่ไหมฮะ ใช่

การที่คุณขึ้นมาในลีกที่สูงกว่าเนี่ย
แน่นอนสิทธิประโยชน์นะฮะในทุกๆด้าน

ทีนี้ทุกคนเนี่ยถ้ามันไม่มีความชัดเจนตรงนี้
เงินรางวัลเงินสนับสนุนที่คุณไม่มีความชัดเจนตรงนี้
ผมถามว่าแข่งไปเปลี่ยนไปแข่งไปเปลี่ยนไปเนี่ย

เหมือนอย่างลำปางปีที่แล้วเราก็เราก็คาดหวังอ่าขึ้นไปทีหนึ่งที่
โอเครายจ่ายมากขึ้นแต่รายรับมันก็มากขึ้น
ถูกไหมฮะใช่ไหมคือถ้ามันไม่มีความแน่นอนตรงนี้ ครับครับ
ผมถามว่าอีกหน่อยเนี่ยทีมเล็กๆเนี่ย
ทุกคนทำทีมที่แบบประเภทว่า

แล้วฟุตบอลเนี่ยผมถามว่ามันจะสนุกได้ยังไง

คือคือทุกวันนี้คุณไปถามลองไปถามดูพวกล่างอะ

เพราะเขากลัวว่าขึ้นมาแล้วเอ้ยมันไปเจอภาระอะไรอย่างนี้ขึ้นมาใช่ไหม
ไม่แน่ใจนะว่าเป็นลีกเดียวในโลกหรือเปล่านะฮะที่
ที่ที่ บอลจะหมดลีกแล้ว

อันนี้เราพูดกันตรงๆเนาะใช่ไหมฮะ อ่า อ๋อครับ
อีกหน่อยคนทำทีมเขาจะมีความมั่นใจได้ยังไงอะ
ใช่ไหมฮะว่าเขาขึ้นไปแล้วเขา เขาจะไม่เจอปัญหาเอ่ออย่างเงี้ย

แต่พอขึ้นไทยลีกเนี่ยมันต้องให้ผ่าน

ก็หวังว่าพูดตรงเลยคือปรับเพื่อยกระดับให้ได้มาตรฐาน
แต่วันนี้กลายเป็นว่าสมาคมหรือว่าบริษัทไทยลีกเนี่ย
ดันไม่ได้จ่ายสิ่งที่เรายกระดับมาถูกไหม

ถูกถูกต้องถูกต้องใช่ใช่ไหมฮะ
แล้วผมถามว่าจะมีคนทำฟุตบอลกี่คนน่ะ
ที่ถ้าขึ้นไปแล้วเขารู้ว่าเขาควักเนื้อแน่ๆเขาอยากจะทำไหมล่ะ
เดี๋ยวผมจะต้องคุยกับตัวแทนของสมาคมกีฬาฟุตบอล
ในมุมของทีมที่เป็นทีมน้องใหม่เนี่ย

ในมุมเฮียยุ้ยอยากจะฝากอะไรไปถามเขาเดี๋ยวผมจะถามให้ครับ

ที่เดิม ยี่สิบ ล้านมันหายไป สิบ ล้านเนี่ย
สำหรับทีมเล็กๆผมว่าเป็นเรื่องใหญ่มากนะ
ฟุตบอลน่ะคุณก็ต้องมองกันทั้งระบบทั้งทีมใหญ่ทีมเล็กอะนะ
ทีมใหญ่อยู่ได้แล้วทีมเล็กเขาจะอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะครับผม

โอเคครับขอบพระคุณมากครับพี่ยื้อครับ

เดี๋ยวเราจะมาคุยกับตัวแทนของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
เพราะว่าประธานไทยลีกเนี่ยผมติดต่อไปแล้วคุณ
แต่ว่าเราได้คุณโจพาทิตสุภพงศ์นะครับซึ่งเป็น
เลขาธิการของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยชุดนี้นะครับ
ชี้แจงสิ่งที่เราได้คุยกับสโมสรสมาชิกนะครับ

มันมีคำถามจากสโมสรสมาชิกอยากทราบว่า
สุดท้ายแล้วเนี่ยค่าลิขสิทธิ์ของเราเนี่ย

เพราะว่าท่านนายกสมาคมเนี่ยเหมือนกับได้ไปพูดตอนที่

บอกว่าตัวเลขมันลดลงมาจากหลักพันล้าน

ลงในสัญญานะครับในแต่ละไม่ว่าจะเป็นทั้งสปอนเซอร์เองหรือผู้ถือลิขสิทธิ์ถ่ายทอด
มันเป็นสัญญาที่ระหว่างบริษัทกับระหว่างองค์กร
ถ้าถ้าได้ฟังคำสัมภาษณ์ของท่านนายกก็น่าจะชัดเจนว่าแน่นอนว่ามันไม่ได้ในตามที่เราคาดไว้
ครับ ก็คือณปัจจุบันเองก็ต้องยอมรับว่าเอ่อองค์กรต่างๆแม้แต่สมาคมเอง ครับ
สมาคมเนี่ยไม่ไม่ได้เป็นองค์กรที่ได้รับ งบประมาณประจำปีเหมือนหน่วยงานราชการนะครับ
เรายังต้องขึ้นอยู่กับ งบการตลาด ประชาสัมพันธ์ของ สปอนเซอร์แล้วก็บริษัทเอกชนต่างๆที่เข้ามาสนับสนุน
ซึ่งในแต่ละปีมันก็จะมีความไม่แน่นอนเพราะว่างบประมาณต่างๆนั้นก็ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจธุรกิจของบริษัทนั้นๆด้วยนะ
ครับ ซึ่งอันนี้เราพูดถึง การถ่ายทอดสดกันละกันการถ่ายทอดสดเป็น สิทธิ์ที่มีจำนวนเงินสูงที่สุดมากกว่า
แต่วันนี้ก็ต้องพูดในเรื่องของความจริง
ก็คือเมื่อรายรับกับรายจ่ายไม่สมดุลนะ
เพราะว่าปกติแล้วถ้าเกิดงบประมาณได้มา

เหมือนหลายปีก่อนเนี่ยผมก็เชื่อว่าเราสามารถมีศักยภาพที่จะสนับสนุนสโมสรได้เท่าเดิม

แต่ว่าณวันนี้พอมันเกิดปัญหาเนี่ยครับคือ
ทุกคนอยากให้ทางไทยลีกเองซึ่งจริงต้องเป็นหน้าที่ไทยลีกโดยตรงนะครับ
คือมาชี้แจงกับสโมสรสมาชิกก่อนไหม
ว่ามันมีคำถามหนึ่งครับที่น่าสนใจมากครับพี่โจตรงที่ว่า สภากรรมการได้ถูกแต่งตั้งเข้าไปเนี่ยเพื่อไปรับรับมติตรงนั้นเนี่ยนะครับที่ยอมให้เหลือนะตรงนี้ก่อนนะคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะครึ่งนึงเนี่ย ประเด็นมันคือเป็นหลายสโมสรที่อยู่ในในไทยลีกหนึ่งซะซะส่วนใหญ่ด้วยมันกลายว่าเจไม่รู้ว่าถามได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะหลายคนอยากจะทราบว่าในห้องประชุมณวันนั้นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า พี่โจพูดได้มากน้อยแค่ไหนในฐานะเลขาสมาคมมันเป็นไปได้ไหมครับที่หลายสโมสร
การประชุมนะครับพอดีติดภารกิจต่างประเทศแต่ผมทราบว่าเนื้อหาการประชุมแล้วก็เอกสารนะครับก็คือมีการรายงานผลประกอบการนะครับเพราะว่า สถานการณ์การเงินแล้วกันนะครับว่าอะผมผมยกตัวอย่างครับหนึ่งหนึ่งฤดูกาลเนี่ยเราจะต้องมีสมมติหนึ่งร้อยบาท ครับ
เราต้องให้เงินสนับสนุนเนี่ยถ้าให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแล้ว
ครับ ถ้าทำกิจกรรมให้กับสปอนเซอร์ที่เขาสนับสนุนมา
ก็มีค่าที่เราต้องทำโฆษณาให้เขา
ถ่ายทอดเราถึงจะได้เงินค่าลิขสิทธิ์กลับมานะครับครับ
กรรมการมีไม่มีกรรมการได้ไหมก็ไม่ได้
เมื่อก่อนนี้ก็อาจจะมีหลายกล้องมีหลายมุม
แต่ด้วยสถานการณ์ที่มีปัญหาเรื่องการเงินเราก็ต้องทำให้คุณภาพอยู่ในระดับที่ได้มาตรฐานแต่อาจจะไม่ได้หวือหวามากนะครับเราก็ลดทุกๆส่วนไปหมดแล้วแต่ส่วนที่มันใหญ่ที่สุดก็คือส่วนของเงินสนับสนุนสโมสรซึ่งใช่
อันนี้ผมก็เชื่อว่า สภากรรมการถึงแม้จะเป็นตัวแทนจากสโมสรสมาชิก
ก็จะเห็นภาพแล้วว่า ไม่งั้นมันก็ไม่รู้จะหาจากไหนจะรักษาสิทธิ์ให้ตัวเองได้เท่าเดิม
แต่มันก็ไม่สามารถรันให้ลีกจบได้
อันนี้เราพูดในฐานะที่เราคุยกันก่อนนะครับว่า
ในการประชุมวันนั้นเนี่ยพี่โจหรือคุณพาทิตย์เนี่ยไม่ได้อยู่ตรงนั้นบอกไว้ก่อนนะครับ
แต่ว่าตามลักษณะของการที่จะต้องพูดคุยเนี่ยเราประมาณประมาณการนะครับว่าน่าจะเป็นแบบนี้ถูกไหม
ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมจะไปถามหาความถูกต้องเนี่ยก็ต้องไปถามกับสภากรรมการที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นถูกไหม
ที่เข้าประชุมใช่ครับ แน่นอนว่าผมเอ่อทราบว่ามีเอกสารเรื่องของการแสดงเอ่อว่าตัวเลขนั้นปัจจุบันเป็นยังไงนะครับ อืม
แล้วทำไมเหตุผลถ้ามันลดลงมาผมก็ต้องบอกตรงว่าจริงๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่ใช่ว่าจะทำให้เราคล่องมากขนาดนั้น
แต่มันก็คงลงมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ที่มีการแถลงการจนเป็นข่าวมาเนี่ย เราเข้าใจตัวเลขก่อนคือ
ให้ตีที่กลมยี่สิบแล้วตอนต้นฤดูกาลเนี่ย
ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าจะเหลือ สิบสี่ ล้านถูกไหมครับ

คราวนี้ถ้าเกิดลดจากจากห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือลดจากยี่สิบล้านหรือว่าลดจากสิบสี่ล้านครับ

ชัวร์ ภายในฤดูกาลนี้จะได้ครบ ครับ
มันจะเป็นการจ่ายเป็นครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองที่
สามใช่ไหมครับ มันก็คือ การที่จะได้เงินถ่ายทอดสดกลับมาคือเราต้องเตะก่อนถ่ายทอดให้เสร็จก่อน อ๋อโอเค
กระบวนการนี้ผมว่าสโมสรเข้าใจแฟนฟุตบอลที่ฟังอยู่น่าจะเข้าใจ
แต่ว่าจุดสำคัญที่สุดคือพอเรามีผู้ดูแลสิทธิประโยชน์อย่างแพลนบีเนี่ย
เพราะว่าสมาคมเองเนี่ยก็จะบริหารจัดการเรื่องทีมชาติซึ่งก็จะมีสปอนเซอร์เข้ามา
จะลดน้อยอะไรก็ก็ว่ากันไปส่วนเงินสนับสนุนของทีมชาติเนี่ยมันไปขอจากกองทุน
เหมือนกับเป็นการทำงานของภาคเอกชนเป็นหลักซึ่งมีบริษัทดูแล
จากว่าวันนี้เราคุยกันเราอาจจะยังไม่ได้ตัวเลขชัดเจน
ซึ่งหลายคนเนี่ยคือสโมสรอยากรู้ว่าสรุปมันได้ค่าลิขสิทธิ์เท่าไหร่
ทำไมถึงต้องมาจ่ายแล้วสโมสรได้ไม่เต็มตามที่เหมือนจะพูดคุยกันไว้อะไรอย่างนี้ครับ
อันนี้ก็เดี๋ยวอาจจะไปพาดพิงองค์กรที่สามยังไงก็ตามเราในแต่ละปีครับ
สโมสรสมาชิกก็จะได้เข้าร่วมการประชุมใหญ่สามัญ
ครับซึ่งทุกๆปีก็ต้องมีการรับรองนะครับ
งบประมาณที่ใช้ไปก็คืองบดุลก็คือเงินปัจจุบันที่เหลืออยู่
แล้วก็เงินในปีหน้าที่จะใช้กันจะใช้กันก็จะต้องมา รับรองกันตรงนั้นอยู่แล้ว
ซึ่งก็จะมีเอกสารส่งไปก่อนการเข้าประชุมใหญ่นะครับ อ๋อ

รายละเอียดมาเป็นแบบว่า คือเราจะได้เห็นว่ารายรับครับ
ของปีของสมาคมเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็รายจ่ายเป็นมันก็จะได้เห็น
อันนี้เป็นการภายในซึ่งปกตินะครับที่เจติดตามข่าวเนี่ยคือ
ที่ทำตัวเลขมาเนี่ยสื่อบัญชนอาจจะไม่ได้เห็นชัด
แต่ว่าก็จะมีการนำเสนอว่ามันขาดทุนเท่าไหร่ กำไรเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
แต่ว่าของสโมสรเนี่ย คุณพาทิตยืนยันว่ามันจะเห็นเป็นตัวเลขค่าใช้จ่ายแบบละเอียดถูกไหมครับที่สโมสรจะได้

เวลาเราไม่ใช่ครับคืออย่างไม่ว่าจะเป็นบริษัทใดก็ตามครับ
มันจะเวลาทำงบดุลออกมาก็จะเป็นรายรับรายจ่ายในหมวดต่าง
แต่ไม่ได้ลงไปว่าสัญญานี้ได้เท่าไหร่ นะครับครับ
อันนี้มันเป็นข้อมูลที่ ที่มันเป็นอยู่ในสัญญาซึ่งเราไม่ควรจะไปเอ่อ แตกรายละเอียดนะ อ่า

ว่าหมวด อ่าหมวดที่ให้กับสโมสรเท่าไหร่ ครับ
การขายลิขสิทธิ์อย่างเงี้ยครับจะมีหมวดเหล่านี้อยู่ แต่มันไม่อ่างั้นงั้น
บอกว่าใครให้เท่าไหร่

โอเคในฐานะสื่อมวลชนอาจจะถามไปลึกกว่านี้มันตอบกันยาก

ถ้าผมต้องได้ยี่สิบล้านถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีสัญญา
พอมันได้ไม่ครบเนี่ยเขาสามารถถามได้ไหมว่า
มันทำยังไงที่จะไม่กระทบกับสโมสร
เราแจงในในนั้นได้ถูกไหมครับในที่ประชุมถูกไหม
เอ่อผมเชื่อว่าวันนั้นจะมีการแจงเรื่องของงบประมาณอยู่แล้ว
ให้เห็นนะครับการ สอบถามเนี่ยอาจจะต้องเป็นไปตามข้อบังคับของการประชุมครับ
ไม่ใช่ว่ามันคงไม่ใช่การเปิดฟลอร์ไม่งั้นการประชุมก็ไม่สามารถทำได้จนจบ
ผมเชื่อว่ามันจะมี ข้อหนึ่งที่สโมสรมีสิทธิ์ที่จะส่งเรื่องเข้ามาก่อน
เพื่อให้เราเตรียมข้อมูลในการนำไปชี้แจงในที่ประชุม
ครับ ตรงนี้เนี่ยหลายสโมสรก็คงอยากจะไปถามนะ

ทางสมาคมเนี่ยมันคงไม่ได้มีเวลาทั้งวันที่จะต้องสอบถามกัน
เอาเป็นว่าจะมีการชี้แจง
ซึ่งเราจะแจ้งไปทางหนังสือเชิญอยู่แล้ว
ว่าหากมีประเด็นใด ก็สามารถส่งเข้ามาครับ
เพื่อ ให้ สมาคมถ้าเป็นหัวข้อหรือเรื่องราวที่สมาคมสามารถชี้แจงได้หรือเตรียมข้อมูลได้ อ๋อโอ เค
ก็จะนำไปแล้วก็จะบรรจุเป็นวาระอื่นๆในตอนท้ายที่จะคุยกัน
แต่มันจะไม่ใช่การเปิดฟลอร์เพราะว่าการประชุมสามัญแล้วมากันเยอะขนาดนั้น

สามารถเข้าสมาชิกมีสิทธิ์เข้าร่วมฟัง
ประเด็นไหนเพิ่มเติมไหมครับที่ผมอาจจะถามแล้วขาดตกบกพร่อง
เชิญครับ ก็ อันนี้ผมพูดจากในฐานะเอ่อไม่ใช่เลขาสมาคมแล้วกันใน
ในฐานะคนทั่วไปก็คือเข้าใจเลยไม่ใช่สถานการณ์ที่ดีและไม่ใช่สถานการณ์ที่เราอยากให้เป็น แน่นอน
การที่ต้องมาแจ้งเอาช่วงที่เริ่มเตะไปแล้วว่ามีการลดเพิ่ม
ผมถือว่า ผมเชื่อว่าทุกคนเข้าใจในจุดหนึ่งว่ามันต้องมีเหตุการณ์หรือว่ามีความวิกฤตนะครับ
หรือว่าทำอะไรที่ทำให้กระทบกับการดำเนินงานของสโมสรแน่นอน
แต่นี่มันคือ เอ่อเมื่อเรามองเห็น เอ่อตัวเลข แล้วตั้งแต่ต้นจนถึงจบฤดูกาลแล้วว่า
มันจะมาเข้ามาแค่นี้ และเราจะมีรายจ่ายแค่นี้
ไม่งั้นคงไม่เกิดเหตุการณ์ที่จะต้องมีการปรับลด
เพื่อให้สามารถเดินต่อไปได้

ที่ผมทำคลิปนี้ให้พวกเราได้ดูกัน
แต่จะบอกแค่ว่าวันนี้ลีกถูกสร้างมา
สโมสรเป็นฟันเฟืองสำคัญถูกต้องนะครับ
ทำให้สโมสรเป็นทีมอาชีพ
มีนักเตะดังเข้ามาเป็นที่น่าสนใจ

ภาพที่เราเห็นมันเลยเป็นเหมือนฟุตบอลนอกอยู่ช่วงหนึ่งที่แฟนๆเยอะมาก
แย่งกันซื้อบัตรต่อแถวกันซื้อบัตรซื้อออนไลน์อะไรก็ว่ากันไป
เมื่อเข้าไปซื้อรักสโมสรเริ่มมีภาพที่เราเห็นเหมือนเมืองนอก
คือซื้อของที่ระลึกซื้อเสื้อ ก็จะมีเงินเข้าสโมสรไปอีกทางหนึ่ง
แฟนบอลเป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองสำคัญแต่วันนี้ครับเมื่อแฟนบอลน้อยลง
รายได้จากสโมสรมันก็น้อยลงไปตามไปด้วยซึ่งรายได้หลักนะวันนี้เนี่ย
สปอนเซอร์สมาคมบอกว่าสมาคมโดน ลดทอนสปอนเซอร์สโมสรก็โดน
ส่วนรายได้ของทางสโมสรที่เขาเตะลีกกันตรงนี้ต้องยอมรับนะครับว่าถ้ามันไม่มีลีก
เงินส่วนนี้ไทยลีกก็ไม่ได้ในการเอามาจัดการแข่งขันแล้วก็เอามาให้กับสโมสร
นี่คือสิ่งที่มันต้องเคลียร์กันก่อนนะครับว่าเค้กชิ้นใหญ่จริงแล้วเนี่ยใครควรได้รับจุดนี้

แล้วก็ให้สโมสรทุกสโมสรมีสิทธิ์ในการตัดสินใจ

ก็รับหน้าที่ในการจัดการแข่งขันให้มันมีประสิทธิภาพเหมือนเดิม

เพราะว่าวันนี้นะครับเราเคยจะทำกันในยุคของท่านสมยศ
แต่มันยังไม่เกิดขึ้นสักทีหนึ่งกับการที่จะให้สโมสร
เข้าไปมีสิทธิ์ในการบริหารจัดการแบบร้อย
และผมตั้งคำถามไปเลยนะครับในนักสื่อมวลชน

ก็คือสภากรรมการครับ

ถ้าคุณเข้าไปแล้วคุณมีสิทธิ์มีเสียงในการปกป้องผลประโยชน์
ทั้งของตัวเองและของส่วนรวมแต่คุณไม่ทำ
นี่เป็นสิ่งที่ผมถือว่า

มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้าง

ซึ่งวันนี้มันจ่ายกันไม่ครบแล้วล่ะครับ
แต่มันจะจ่ายให้ตรงและให้ครบ
ตามกำหนดที่บอกไว้หลังจากนี้ได้หรือไม่
เพื่อให้สโมสรเล็กถึงกลางตารางเนี่ยนะครับ
เขาไม่ได้รับผลกระทบไปมากกว่านี้ครับ

ก็เจอกันใหม่นะครับในประเด็นที่แน่นอนอยู่ในความสนใจของคน
เพราะเรื่องของวงการฟุตบอลวงการกีฬาหลายประเภท
เดี๋ยวจะมีโอกาสทำให้พวกเราได้ติดตามกันนะครับ

โอ้โหค่อนข้างจะหลายแชร์เลยนะครับ
ก็หวังว่าจะเป็นประเด็นที่พวกคุณนั้นต้องการอยากจะฟัง
ให้พวกเราตามความเดือดร้อนของวงการกีฬา
หรือว่าเรื่องต่างที่คุณคิดว่ามันยังไม่เคลียร์

เจอกันใหม่นะครับในวันต่อไปสวัสดีครับ